ผมบอกแต่เมื่อวานว่า
เราต้องเอาชีวิตคนไว้ก่อน
เรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุด
เรื่องอื่นที่จะได้รับผลกระทบเอาไว้ทีหลัง
เอาไว้เยียวยากันทีหลังได้
บ้านเราเนี่ยเราได้รับผลกระทบ
จากอะไรมาหลายเรื่องในอดีต
เรื่องภัยธรรมชาติเจอซึนามิ
เจอน้ำท่วมเจอพายุ
ภัยพวกนั้นมันมามาเร็ว
แล้วก็ไปเร็วแล้วก็ทิ้งร่องรอยความเสียหาย

รัฐก็ไปเยียวยาใช้เวลาไม่นานฟื้นตัวครับ
แต่คราวนี้เราไปเจอ
ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ อูฮั่นเนี่ย
เราไม่รู้ว่าสถานการณ์

จะอีกกี่เดือนเราก็ไม่รู้
ก็แปลว่าผลกระทบมันจะต้องยืดเยื้อ
ไปอีกยาวนานแค่ไหนก็ไม่รู้
โดยเฉพาะผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว
คนจีนไม่เข้ามาที่เห็นกันอยู่เนี่ย
เขาพาดหัวว่าโรงแรมสาหัส
คนจีนหายวับสามแสนห้องต่อเดือน
นักท่องเที่ยวจีนที่ภูเก็ต
เมื่อวานนี้ผมรายงานไปว่าที่ภูเก็ตเนี่ย

แล้วกว่าจะกลับมาท่องเที่ยวเหมือนเดิมเนี่ย

ผลกระทบที่เกิดขึ้น
ภูเก็ตเชียงใหม่พัทยา
เหมือนเหมือนกันหมดสมุยก็แบบเดียวกัน
แต่ที่ภูเก็ตน่าจะหนักกว่าที่อื่น
เพราะภูเก็ตอยู่ด้วยด้วยกิจการการท่องเที่ยว
ลมหายใจจากการท่องเที่ยว

มันกระทบต่อโรงแรมยังไง
กระทบต่อร้านขายของที่ละลึกยังไง

กิจการเรือสารพัดสารพันธุ์
ผมจะได้พูดคุยกับ
ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต

ผลกระทบที่เกิดขึ้นตอนนี้

คุณธนูศักดิ์พึ่งเดช
ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตอยู่ในสาย

ครับ สวัสดีครับ คุณ สุภาพครับครับ
ได้รวบรวมประเมินและยังว่า
มันหนักหนาแค่ไหนคราวนี้

คุณสุภาพพูดเมื่อสักครู่ว่าเราเนี่ย
อาศัยนักรายได้จากการท่องเที่ยว
เป็นหลัก เกาะภูเก็ต ครับ
ทุกคนเดินทางมาโดยเครื่องบิน

แล้วก็เราก็มีนักท่องเที่ยว
อันดับแรกเลยคือนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย

เกือบ สี่ ล้านคนต่อปี

ถ้าพูดถึงเอาแค่เรื่องนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย

มากมากเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์

ผมเช็คข่าวที่ประเทศจีนเนี่ย

รัฐบาลจีนเขาไม่ให้
คนของเขาเนี่ยออกจากหมู่บ้าน

ไม่ใช่เมือง ออกจาก ครับ

คอนโดหมู่บ้าน

ในทุกเมืองนะครับไม่ได้เฉพาะอู่ฮั่น ฮะ

เพราะทุกๆสิบสี่วันเนี่ยจะมีการ
ตรวจสอบว่าเป็นเป็นโรคไหม

เมืองทั้งหมดเขาก็จะ

ขึ้นมาเรื่องแรกเลยก็คือว่า

นักท่องเที่ยวที่จะมาในต่างประเทศ

ตอนนี้ที่ยังเห็นเห็นอยู่ใน

ใช่ครับ ตอนนี้ตอนนี้ท่านประธาน

นักท่องเที่ยวจีนเหลือไม่ถึงสิบ

แต่ที่เหลืออยู่เนี่ยก็ไม่ได้อยากกลับไปนะครับ

ทีนี้ถ้าถ้าที่เหลืออยู่ตอนนี้ถ้าเขากลับ

เท่ากับว่าไม่มีนักท่องเที่ยวจีน

ใช่ครับเราควรจะออกนโยบายช่วยให้

นะครับเพราะเขาอยากอยู่ที่นี่

ที่เหลืออยู่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้อยู่ต่อได้

รักษาคนคนกลุ่มนี้ไว้ครับ
นักท่องเที่ยวยุโรปอเมริกา

เขาก็เขาก็จะรู้สึกว่ามันมันมันเกิด

ให้เราควรจะออกอะไรสักอย่างหนึ่ง

มันพอไหวไหมมาตรการนี้
อันนี้เป็นเป็นพระคุณเลยครับ
ราะว่าเกาะภูเก็ตเนี่ยมี

เราควบคุมเราควบคุมทุกอย่างได้

โมเดลภูเก็ตเนี่ยประกาศ

ไปถึงท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกุล

เพราะว่าท่านเป็นคนเดียวที่จะประกาศได้

ดักไว้ที่สะพานสารสิน

มาทางเรือดักไว้ที่ท่าเรือ

ก็ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ไม่ได้มากไม่ได้มาก

ภูเก็ตเป็นเป็นที่ปลอดเชื้อเนี่ย

คือถึงไม่ต้องถึงขนาดว่าปลอดเชื้อ

มั่นใจว่าสิบห้าวันนี้หนึ่งเดือนนี้

มีนาก็มียอดจองมาแล้วครับ ครับทีนี้วกกลับไป ตอนเนี้ย
อาการที่หนักที่สุดคือโรงแรมถูกไหมฮะ โรงแรมนี่อาการหนักที่สุด
ลองลงมากิจการให้เช่ารถให้เช่าเรือร้านอาหารขายของที่ละลึก
ประเมินกันแล้วเนี่ยในฐานะประธานหอการค้าเนี่ย
อยู่ในอาการเสียหายประมาณเท่าไหร่รวมรวมกัน มันไม่มีรายได้เลยนะครับ
บางโรงแรมเป็นศูนย์ บาง กิจการเป็นศูนย์เลยนะครับ เป็น ศูนย์เลยครับ
พอไม่มีนักท่องเที่ยวจีนหมอนยางพาราก็หายของที่ระลึกก็หาย
เออเออ ถึงนักท่องเที่ยวที่เป็นต่างชาติเปอร์เซ็นต์ก็น้อยลงเยอะ
ที่จะมาเที่ยว นะฮะ ครับ กิจการให้เช่ารถให้เช่าเรือหยุดหมด
คือผมว่ามันจะมันจะเกิดกระแสที่กลับไปแรงมาก
ถ้าเราไม่รีบช่วยเหลือพวกเขา ครับ อย่าลืมนะครับว่า
เกาะภูเก็ตเป็นการแข่งขันระดับโลก กับปีนัง
กับ สิงคโปร์กับบาหลีเนี่ยถ้าเรารักษาฐานกำลังของเราไว้ได้อืมฮะ
บุคลากรของเราไว้ได้ ธุรกิจของเราไว้ได้
เอาแค่ยืดระยะเวลาให้พวกเขาตั้งหลักสักสิบเดือน
เราก็ไม่สูญเสียใครและอีกสิบเดือนเราก็โกยเงินได้เหมือนเดิม
ตอนซึนามิเนี่ยมันมาเร็ว ไปเร็วเยียวยาเร็ว
แต่คราวนี้ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะยืดเยื้อไปอีกกี่เดือนถูกไหมฮะ
สถานการณ์ผมว่าไม่ไม่ได้ง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคนจีนปิดประเทศ
เขาก็ไม่มีรายได้เช่นเดียวกันนะครับ เขาเขาก็ไม่มีการทำโรงงาน อืมอืมอืม
เขาก็หยุดการทำธุรกิจอะไรทั้งหมดเลย ดังนั้นเราจะบอกว่าสามหนึ่งเดือนเสร็จ
สามเดือนจบ เขาก็ยังไม่มีเงินมาเที่ยวนะครับ
ดังนั้นเราต้องพูดถึงหายหน้าแล้วครับ เราต้องพูดถึงเดือนพฤศจิกายน
หรือธันวาคม สอง สองห้าหกสาม ปีนี้ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนับสิบเดือนเนี่ยครับ
คือช่วงที่เราจะต้องต่อสู้กับ เอ่ออย่างอื่นที่เรียกว่า
สร้างความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อื่นละ นะครับ แล้วก็ อืมอืม
คนไทยไม่ใช่ไทยเที่ยวไทยนะครับ ต้องไทยช่วยไทยชั่วโมงเนี้ย ครับ
ตอนนี้ในในระดับจังหวัดทั้งผู้ว่าทั้งภาคธุรกิจทั้งภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ตั้งวงจับเข่าหาลือกันกันยังไงฮะ ครับเราประชุมกันแทบทุกวันแหละครับ
แล้วก็ทางภาครัฐท่านผู้ว่าเองก็เต็มที่นะฮะท่านก็น่ารัก
ต้องเรียก ว่าท่านรับฟังภาคเอกชน นะครับ แล้ว ก็ ครับครับ ครับ
เราก็มีธนาคารแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้เพิ่งมารับฟัง
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เพิ่งพูดให้เขาให้ อืมอืม
ให้พวกเขาฟังไปหลายเรื่องนะครับ ครับมาตรการที่ต้องการมากที่สุด
จากภาครัฐหนึ่งสองสามหนึ่งคืออะไร หนึ่งก็คือความเชื่อมั่นครับ อืม
ท่านนายก ท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกุลต้องเคาะเรื่องความเชื่อมั่นให้เรา
โดยเร็ว นะครับจะเป็นในหนึ่งเดือนหรือจะเป็นเดี๋ยวนี้ก็ ฮะ ฮะ
ที่ท่านจะประกาศ สอง ก็ควบคุมควบคุมเกาะภูเก็ต ให้เป็น ครับ
สองคืออะไรสองคืออะไร สองนะครับเรื่องของ เอ่อเรื่องของการยืด
ชำระเงินและอัดฉีดเงิน นะครับ สองฮะ หมายถึงว่าคนที่เป็นหนี้
ต้องหาเงินจ่ายแบงค์รายเดือนเจ้าของโรงแรมเจ้าของร้านอาหาร
เจ้าของร้านที่ละลึกเจ้าของเรือรถเช่าทั้งหลายเนี่ย
ที่ต้องจ่ายทั้งต้นทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยยืดออกไปก่อน คุณสุคุณสุภาพ
เราต้องพูดถึงทุกธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ในจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ ครับ ฮะ
เพราะว่ามันจะโดนเช็คเด้งแล้วครับแล้วมันก็จะโดนการชำระเงินที่ช้าลง
ครับ มันจะมันจะรวมทุกๆเรื่องดังนั้นเราต้องพูดถึงทุกธุรกิจในภูเก็ต
ที่มันเกี่ยวพันกันเป็นลูกโซ่ไม่ต้อง ยกเว้นว่าเป็นเป็นธุรกิจไหนครับ
ครับครับ ครับครับ ทั้งหมด ต้องการอะไรครับ ทั้งหมดต้องการเรื่องของ
การอัดฉีดเงินใหม่เข้ามา ครับซึ่งดอกเบี้ยควรจะขอให้ต่ำหน่อย ครับเอาละ
ครับเดี๋ยว ก็เห็นเขากำลัง กำลังดูมาตรการกันอยู่ก็เอาสักแค่นี้ก่อนใน การชำระภาษี
พอเห็นภาพขอส่งกำลังใจไปถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ฟังดูแล้ว หนักจริงๆนะขอบพระคุณครับขอบคุณนะท่าน ธนูศักดิ์ครับ ได้ครับ ขอบ
ขอบคุณครับ เอาละ นี่คือเรื่องราวคนที่เขาเจอปัญหากันอยู่ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
หนักจริงครับ เพราะว่าถ้าไม่ช่วยกันวันนี้ไม่รีบเยียวยา
เกาะทั้งเกาะไม่รู้จะอยู่กันยังไงนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ